สำหรับกรณีอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภา
ล่าสุดมีความคืบหน้าด้วยการเปิดเผยผลการสอบสวนเบื้องต้นค่ะ
โดยมีการเผยผลการตรวจสอบกล่องดำของเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นนะคะ
ระบุว่าเฮลิคอปเตอร์เริ่มหันไปทางขวา
ซึ่งเป็นการสวนทางกับคำสั่งที่นักบินเหยียบคันเหยียบ

ก็เลยทำให้เฮลิคอปเตอร์นั้นตกลงมาจากระดับความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร
ในลักษณะที่ส่วนลำตัวเครื่องตั้งตรง
ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
มีนักบินหนึ่งคนและผู้โดยสารหนึ่งคนบนเครื่อง

จากนั้นนักบินและผู้โดยสารหนึ่งคนได้กลับไปที่สนามฝึกซ้อม
ซึ่งในเที่ยวบินนี้จะออกจากเมืองเลสเตอร์
เพื่อมุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานสตานสเตชชานกรุงลอนดอน

ก็คือนายวิชัยศรีวัฒนประภาพร้อมทีมงาน
นางสาวนุสราสุกหน้าไม้ นายกวีพรพันแพร
และนักบินสองคนคือนายเอริกสวอฟเฟอร์
นักบินและนางสาวอิซาเบลล่าโรไซไลโควิช
ขณะที่คลิปถูกแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลาย

กำลังขึ้นบินตามปกติเป็นเวลาราว สี่สิบ วินาที
จากนั้นก็หยุดชะงักแล้วก็หมุนคว้างตกลงมาเช่นเดียวกัน